เรื่องของมูเตลูกันบ้างดีกว่า
มูเตรู้ว่าอะอะอะอะอะเออเป็นไง

พูดถึงเรื่องมูเตรูเนี่ยคิดถึงใครคนนี้เลย

ชาภาค่ะคนนี้เขาบอกเลยว่าสายมูตัวจริง

อย่างรายการคชาพาพาไปมูนั่นเอง

ไปสืบเคล็ดลับความปังของพี่มดดำ
มาฝากคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐกันค่ะ
เพราะไม่ว่าจะทำบ้านใหม่

อันนี้ก็ต้องดูนะจ๊ะไม่ใช่เรื่องเล่น
ดูเลิกดูยามดูที่ดูหมดเลย

แล้วก็ความเป็นสิริมงคลเพื่อตัวเองทั้งหมดเลย
กล้าพูดแบบนี้เพราะว่าอาจารย์ชัญญา

คอนเฟิร์มเลยจ้ะคนนี้สายมูตัวจริง
ให้คำแนะนำพี่มดดำมายาวนาน

คุณมดดำนี่เรียกว่า ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ

ก็อย่างเช่นมีพญานาคที่จะต่อเติมก่อสร้าง
หรือสร้างบ้านสร้างคฤหาสของคุณมดดำเนี่ยค่ะ
ก็จะมีตรงนี้วางตรงนี้ดีไหม
วางสารคุณปู่คุณย่าดีไหม
แล้วก็บ่อน้ำเป็นอย่างไร
ก็จะรู้เรื่องราวต่างที่อยากจะรู้
ก็ชัญญาก็จะเปิดไพ่ให้อยู่ตลอดค่ะ

ประมาณกี่ปีแล้วเท่าที่ค่ะ

ตอนที่ทำนายไปเนี่ยมันยังไม่เกิดเรื่องราว
แต่พอเวลาผ่านไปเกิดเรื่องราว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามนั้น
เขาก็อุ๊ยเป็นไปตามนั้นเป็นไปตามนั้น

ต้องถามคุณแจ๊กกะลีนค่ะเป็นไงคะสายมู
โอ้โหเรียกว่าปังจริงนะคะนี่นะคะ
หรือว่าดูดวงจากเลขหรือดูอะไรป่ะคุณแจ๊กกะลีน

แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามนะคะรายละเอียดต่างนานา
ติดตามได้กับรายการคชาพาพาไปมูนะคะ
ทุกวันเสาร์นะคะรับรองว่าตลอดปีนี้นะคะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ตามคชาพาไปหมู่รับรองว่า
มีไฟดับหรือเปล่าเนี่ยไม่มีใช่ไหมไม่มีไม่มีไม่มีใช่ไหม